สีสันข่าวเช้าไทยรัฐวันจันทร์สดใสมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
ถ้าบอกว่าการที่เรานะครับจะแต่งหน้าแต่งตานะครับ

ดังโบราณท่านว่าไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งครับ
ถ้าไปดูคลิปนี้นะครับเป็นดังที่ว่าหรือไม่
เชิญชมได้เลยครับ

ช่วงนี้ไม่ว่างเลยไม่มีเวลาเห่าไม่มีเวลาเฝ้าบ้าน
เพราะตอนนี้ติดแต่งหน้าแต่งสวยอยู่
ขอโทษจริงน้องหมาอยากสวย

เจาะไม้ไผ่เปิดปากไม้ไผ่ก่อกองไฟ

หั่นพริกใส่หอมหัวใหญ่มา
แล้วก็ตั้งไฟโรยเกลือนิด
ค่อยตีไข่ใบหอมโรย

ครับน่ากินน่ากิน

เอาละครับเป็นเรื่องจนได้เมื่อเจ้าลิงจับจักรยานได้
ก็ไม่ยอมปล่อยมือล่ะครับผม แม้น้องหมาจะวิ่งไล่เพื่อเอารถมาคืนเจ้านาย
แต่เจ้าจ๋อไม่ยอมปล่อยจักรยาน สุดท้ายครับ เริ่มเรียนรู้
เจ้าจ๋อปั่นจักรยานหนีเลยครับ แหม สุดยอดจริงๆ

คุณผู้ชมครับทราบไหมครับว่าปลานินนั้นไข่อยู่ที่ไหน
ไข่ปลานินอยู่ในปากครับนี่คือฟาร์มปลาเจ๊ตาพันปลา
เขากำลังพากันลงแขกเอาไข่ปลาออกจากปาก เพื่อที่จะเอาไข่ไปเพาะพันธุ์เลี้ยงขายต่อครับ
แต่ละคนที่อยู่ในบ่อก็บีบไข่ปลาออกจากปากแล้วนำขึ้นมา
ไข่สดแบบนี้แหละครับเมื่อนำไปเลี้ยงด้วยฮอร์โมนลูกปลาก็จะเริ่มโตและก็แปลกมากครับ
เพราะไข่เยอะจริง ถ้าเป็นแบบนี้นะ ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ